คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าผ่านไปอย่างสวยงามแล้วก็สุดอบอุ่นเลยนะคะ
สำหรับคอนเสิร์ตออนไลน์ค่ะที่มีชื่อว่ารวมน้ำใจให้สอนชัยเมฆวิเชียรนั่นเอง
ทางสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยนะคะจัดขึ้นเพื่อช่วยเหลือคุณอาสอนชัยเมฆวิเชียนค่ะ
ที่ตอนนี้กำลังป่วยเป็นโรคตับอักเสบนะคะแล้วก็ต้องรักษาตัวอยู่ด้วยค่ะ
โดยคอนเสิร์ตในครั้งนี้ค่ะต้องบอกว่าได้เห็นน้ำใจของ
ศิลปินลูกทุ่งอย่างมากเลยที่ไม่เคยทอดทิ้งกันในยามเดือดร้อนค่ะ
ความสุขในคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นจำนวนมากเลย
คือคอนเสิร์ตใช้เวลากว่าสามชั่วโมงคุณผู้ชมค่ะ

แต่ว่านักร้องทุกคนเนี่ยไม่เคยถอยเลยนะคะ

ด้วยเสียงเพราะนุ่มของนักร้องลูกทุ่งรุ่นใหญ่

กับเพลงที่มีชื่อว่าทหารเกณฑ์ผัดสองนั่นเองคุณผู้ชม
แล้วก็ตามมาด้วยศิลปินอีกมากมายที่ตั้งใจนะคะ
มาทำเพื่อคุณอาสอนชัยเมฆวิเชียนค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเกษมคมสรรดำรงวงทอง
มนต์สิทธิ์คำสร้อยจันทราธีรวรรณค่ะ
ทศพลหิมพานแล้วก็อีกมากมายที่เรายังไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะ
เดี๋ยวเราจะให้ไปชมภาพบางส่วนบางตอนกัน
เป็นความสนุกสนานค่ะจากคอนเสิร์ตในวันนั้นกันนิดนึงค่ะ
ไกล ใจหายให้สัญญาแล้วจะมาเยี่ยมเยือนน้องอยู่หลังอย่าแช่เชือนเตือนนิดอย่าทำผิดสัญญา อย่า
และเป็นฉบับสุดท้าย
ความรักเราเป็นแค่เพียงทางผ่านเหตุการณ์แปรผัน เมื่อเธอแบ่ง
ฉันเรานั้นห่างไกล สุดยอดเลย คุณแจ๊กกะลีนถึงต้องต
มือให้กับพี่มนต์ เป็นครั้งแรกนะคะที่เรารายงานข่าวพี่มนต์สิทธิ์ในลัก
ของการเป็นนักร้อง ใช่ส่วนใหญ่จะมาในแบบตัวเลข สุดยอดจริงๆนะคะ กำลังจะพูดเลยปกติโชว์เลขนะไม่ได้โชว์เสียง แต่เสียง
เหล่าศิลปินที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้
ค่ะนอกจากจะมามอบความสุขผ่านเสียงเพลงแล้วนะ
ยังมอบเงินด้วยเป็นเงินส่วนตัว
บางส่วนค่ะให้กับคุณอาสอนชัยนะคะ
พื่อใช้เป็นค่ารักษาพยาบาลค่ะ
ซึ่งยอดเงินที่ช่วยเหลือในครั้งนี้นะ
ได้ไปมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท
คุณผู้ชมสุดยอดเลยนะเราสามคนแล้วก็ทีมงานบันเทิงไทยรัฐ

ในความมีน้ำใจของศิลปินลูกทุ่งทุกคนเลย
มอบน้ำใจให้กับคุณอาสอนชัยเมฆวิเชียนด้วยนะคะ
อันนี้เราจะเป็นภาพบรรยากาศที่เคยชินนะ
เวลาแบบว่าลูกทุ่งเขามีความเดือดร้อนอะไร

ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่รุ่นเก่าร่วมมือกันนะคะ

บรรยากาศแบบนี้แล้วก็อุ่นใจอบอุ่นหัวใจนะพี่แจ๊คเนอะ